หลังจากที่รัฐบาลประกาศมาบอกว่าไม่ต้องแล้ว
สำเนาบัตรประชาชนไม่ต้องใช้แล้ว

หลังจากนี้จะขยายไปอีก สี่หมื่น แห่งทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชม

เวลาไปติดต่อราชการอะไรไม่ต้องใช้สำเนาบัตรแล้ว
รัฐบาลบอกว่าเป็นยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แล้วไง คุณเรา ใช้ สื่อ อิเล็กทรอนิกส์เอา เราไม่ต้องมี กระดาษแล้ว ไม่ต้องซีล็อกสำเนาต่างๆแล้วนะฮะ ถูก ต้องไม่ ต้องมี กระดาษ แล้วใช่ แล้วนี่ดูสิ ร้านถ่ายเอกสารเมื่อกี้เนี่ยช่างภาพ
ที่ให้บริการอยู่ในที่ว่าการอำเภอเมืองพิศนุโลก
ก็บอกนะบอกว่าโอ้โหพอรัฐบาลประกาศมาแบบนี้แล้ว

ในอนาคตอาจจะต้องไปทำอาชีพอื่นแทนแล้วนะคะ
น้อยลงเลยอะ น้อยลงเยอะ ครับในระยะยาวนี่คิดว่าจะมี
ผลกระทบกับเรา มีผลสิคะ มีผลเลย แล้วจะทำไง จะรับถ่ายเอกสารต่อไปเรื่อยๆ หรือว่า จะปรับ
ลี่ยนยังไงไหม ต้องปรับ
ยังคิดไม่ตกเลยว่าจะทำอะไร
นี่แหละค่ะเป็นเสียงสะท้อนของร้านถ่ายเอกสาร

ประชาชนที่เขามาติดต่อหน่วยงานราชการสถานที่ราชการ
ส่วนใหญ่เขาก็ยังเอาสำเนาบัตรประชาชนมายื่นต่อเจ้าหน้าที่นะ

แต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่าที่มายื่นแบบนี้เพราะว่าไม่รู้ไง
ไม่รู้ว่ามันมีการยกเลิกสำเนาบัตรประชาชนแล้ว
ทีนี้พอสอบถามข้อมูลตรงนี้
ประชาชนหลายคนก็เห็นด้วยกับนโยบายนี้นะคะ

และสองลดค่าใช้จ่าย
ไม่ต้องไปเสียเงินถ่ายเอกสาร
แต่ว่าบางคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้ค่ะ ครับ ทีนี้เราเราไม่ทราบว่าถ้าเราลดตัวนี้แล้วทางทางระบบราชการเนี่ย
ต้องการ ต้องใช้อะไรใช้บัตรใบเดียวหรือว่ายังไง อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ยังไม่เข้าใจค่ะ ทีนี้เราพาไปดูที่ สถานที่ราชการบางจังหวัด
เขายกเลิกการใช้สำเนาบัตรประชาชนมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว

อย่างเช่นที่นี่ค่ะที่ว่าการอำเภอเมืองพิศนุโลก
หลัดอำเภอเมืองพิศนุโลกอย่างนายจิรษักรัตกุล
ก็บอกนะบอกว่าเลิกใช้มานานหลายเดือนแล้วแหละ
เอาแค่ประชาชนเดินเข้ามาเนี่ยนะไม่ต้องถือสำเนาบัตรประชาชนเลย
แต่มาพร้อมกับบัตรประชาชนตัวจริงเอาใบเดียวพอ
ติดต่อราชการได้หมดเลยยกเว้นบางเรื่องที่มีความจำเป็นนะ
อย่างเช่นเรื่องของการจดทะเบียนรับรองบุตร
อันนี้ต้องใช้ใบเกิดใบสูติบัติ
ก็อันนี้ยังต้องจำเป็นต้องจ่ายสำเนาต้องถ่ายสำเนาอยู่นะคะ
เพื่อเอามาเป็นหลักฐานทางกฎหมายค่ะ ครับ